คุณผู้ชมครับตอนนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นในประเทศไทย

ร้านอาหารไทยในสิงคโปร์มีการนำเข้าข้าวจากไทย
ไปขายให้กับลูกค้าที่สิงคโปร์
เขาชอบข้าวไทยบอกว่านุ่มแล้วก็หอมมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวครับ
ตอนนี้ทางด้านของสมาคมเชฟที่สิงคโปร์
รู้แล้วว่าประเทศไทยกำลังเจอกับเรื่องของปัญหาราคาข้าวตกต่ำ
แล้วก็กำลังมีการประชุมการวางแผนจะช่วยเหลือชาวนาไทย
เขามีวิธีการอย่างไรติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณกมลวันการีพัฒน์ครับ
อาหารไทยในสิงคโปร์จัดว่าเป็นอาหารที่ได้รับความนิยม
เห็นได้จากร้านอาหารไทยที่กระจายตัวอยู่ในสิงคโปร์จำนวนมาก
ตั้งแต่ตามศูนย์อาหารจนถึงร้านระดับหรู
โดยเมนูที่ชาวต่างชาตินิยมเลือกสั่งจะมีข้าวไทยเป็นส่วนประกอบ
รวมไปถึงข้าวราดแกงด้วยเอกลักษณ์ในความหอมและมีเนื้อนุ่ม
ทำให้ข้าวเป็นหนึ่งในสินค้าหลักของไทยที่ส่งออกมายังประเทศสิงคโปร์ค่ะ
สมศักดิ์โฉมปราดเจ้าของภัตตาคารบ้านเบียร์ไทย
ก่อนที่จะย้ายมาอยู่ที่สิงคโปร์บ้านอยู่ที่จังหวัดปฐุมธานี
และยึดอาชีพทำนาจึงเข้าใจหัวอกชาวนาด้วยกันว่า
กว่าจะได้ข้าวแต่ละเมล็ดไม่ใช่เรื่องง่าย
ดังนั้นข้าวที่ร้านจึงนำเข้าจากประเทศไทยทั้งหมด
ข้าวไทยเราเนี่ยสต็อกเนี่ยของพวก พ่อค้าเอเย่นที่สิงคโปร์เนี่ย

แต่ร้านไทยเนี่ยถ้าไม่ใช้ไทยเนี่ยมันก็ไม่ใช่
เพราะว่าของเราเนี่ยคนไทยมาทานมา
โอ้ย บางทีบางทีมากินไม่ใช่ข้าวไทยเราก็เสียชื่อ
ภัตตาคารบ้านเบียร์ไทยเลือกใช้ข้าวไทยเกรดพรีเมียม
นำเข้าโดยขนส่งทางเรือกิโลกรัมละ สี่สิบหก บาท
เฉลี่ยภายใน สอง สัปดาห์จะใช้ข้าว หนึ่งร้อย กิโลกรัมค่ะ
ทางร้านทราบข่าวเรื่องราคาข้าวตกต่ำที่ประเทศไทย
แต่ไม่ได้เร่งสต๊อกข้าวเพิ่มมากขึ้น
พอยึดปริมาณของลูกค้าที่เข้าร้านเป็นหลัก
ส่วนเมนูข้าวยอดนิยมของชาวสิงคโปร์
จะเป็นข้าวผัดนานาชนิดเช่นข้าวผัดสับปะรด
ข้าวผัดน้ำเลียบและข้าวผัดแกงเขียวหวาน

เมนูปรับเรื่องความเผ็ดลงเล็กน้อย
เพื่อให้ถูกปากของชาวสิงคโปร์มากขึ้นค่ะ
นอกจากเมนูของคาวแล้วนะคะ
ที่ร้านก็ยังมีเมนูของหวาน
นั่นก็คือข้าวเหนียวมะม่วงจานนี้

โดยทางร้านได้นำเข้าข้าวเหนียวเขี้ยวงู

ผ่านอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
วิ่งมาทางเส้นทางของประเทศมาเลเซีย
และมาสิ้นสุดที่ประเทศสิงคโปร์ค่ะ
อีกหนึ่งบทบาทของสมศักดิ์โฉมปราศ
คือการเป็นนายกสมาคมเชฟไทยในสิงคโปร์บอกว่า
ในปลายปีนี้มีแผนเรียกประชุมเชฟไทยในสิงคโปร์

ให้ช่วยกันใช้ข้าวไทยมากขึ้น
หันมาผัดข้าวแทนการผัดบะหมี่
หรือคิดเมนูใหม่ที่ใช้ข้าวเป็นส่วนประกอบ
โดยหวังว่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยชาวนาไทย กมลวรรณการีพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน